มาดูคนคนหนึ่งตอนนี้คือดราม่าถาโถมหนักเหมือนกัน

นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสียหนูอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
ซึ่งแน่นอนมันมีเหตุการณ์ต่างนานาที่เกิดขึ้น สองสาม วันนี้
โดยเฉพาะเรื่องที่คุณอนุทินเคยเอ่ยไว้ว่าจะไม่มีคนต้องรอเตียงอยู่ที่บ้าน

และสองวันก่อนมีคนเสียชีวิตข้างถนนกลายเป็นประเด็นนี่แหละครับ
ทีนี้ครับนักข่าวเมื่อวานเจอคุณอนุทิน
ที่โรงพยาบาลบุษราคำเป็นโรงพยาบาลสนามนะฮะ

คุณอนุทินไปตรวจเยี่ยมแล้วก็บริหารจัดการใหม่หมดนะครับ
ปรากฏว่านักข่าวถามเกี่ยวกับกรณีดราม่าต่าง
โดยเฉพาะคนตายข้างถนนว่าคุณอนุทินจะรับผิดชอบอย่างไร

คุณอนุทินตอบว่าอะไรทราบไหมครับ?
ถ้าอยากทราบไปฟังเสียงคุณอนุทินกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้สองคืนนี้ผมประสานไว้แล้ว เดี๋ยวผมออกออกเองก็ได้ เดี๋ยวผมเอาชุด พี พี อี ใส่ ก็ต้องไปกับผอสปช ไม่ไปแล้วทำไงอะเดี๋ยวก็ ฟังแต่รายงานจริงบ้างเท็จบ้างไม่รู้ หมายถึงจะไปรับเอง
โอ้โหนี่แหละฮะคือคำตอบของคุณอนุทิน
แต่ว่าโซเชียลบางโซเชียล

เหลือแค่คำว่าเดี๋ยวผมออกเอง

จะรับผิดชอบต่อกระแสดราม่าต่างนานาอย่างไร
จะรับผิดชอบต่อชีวิตคนที่ไปตายข้างถนนอย่างไร
แล้วเป็นคำตอบของคุณอนุทินทันทีว่า

เขาแชร์กันไปแบบนี้คนจะเข้าใจว่าไงฮะ

ตอบเร็วออกเองนี่หมายถึงออกพื้นที่ลงพื้นที่ผมไปตรวจสอบเอง
ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
เพราะถ้าไม่ไปไม่ได้แล้วนะฮะฟังแต่รายงานจริงเท็จเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้ทีนี้เดี๋ยวออก และไม่บอกกำหนดการนะ ไม่บอกเลยนะฮะว่าจะออกไปตรวจพื้นที่เมื่อไหร่อย่างไร
ปรากฏว่าสามทุ่มเมื่อคืนนี้
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ลงพื้นที่นะฮะไปตรวจเยี่ยมตามชุมชน
โดยเฉพาะชุมชนนางลิ้นจี่ซอย๒
หรือว่าชุมชนพัฒนาศิลป์พื้นที่กรุงเทพนี่แหละครับ
คุณออกสามทุ่มคือจริงสามทุ่มเป็นเวลาเคอร์ฟิลล
ต้องอยู่ในเคหาสถานแต่เจ้ากระทรวงบอกว่าไม่ได้แล้ว
จะต้องออกไปตรวจสอบต้องออกไปดูเอง
ไปเดินตรวจตราในชุมชนเองเลยนะครับ
ไปดูถึงมาตรการในการคัดแยกผู้ป่วย
ก่อนที่จะนำส่งไปรักษานะครับ
แล้วก็ไปดูซิคนในชุมชนมีที่ติดเชื้อโควิดอะไรอย่างไร

แยกผู้ป่วยออกมาจากครอบครัวแยกผู้ป่วยออกมาจากชุมชน
หรือมาตรการในการกักตัวผู้ป่วยในบ้าน
มันจะทำได้จริงหรือไม่ในชุมชนแบบนี้
ใช่คือคุณอนุทินอยู่ตรงหน้าประตูห้องนะ
แล้วถามเข้าไปข้างในเลยว่าข้างในไข้วัดไข้เท่าไหร่
ไข้สูงเท่าไหร่มีเครื่องออกซิเจนไหมมีอะไรไหม
ถามแบบนี้คือเจอเองคุยเองเลยค่ะ
ครับนอกจากนี้นะฮะยังไปเยี่ยมผู้ป่วย
ชุมชนตากศิลปซอยเจ็ดชุมชนเทิดไทยสิบเก้า
แล้วก็ริมถนนราชดำเนินกลางอีกด้วยนะครับ
มีรายงานว่าสามารถประสานจัดส่งผู้ป่วย
ไปโรงพยาบาลได้สี่รายนะครับ
อย่างที่บอกไปคุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าเรื่องการลงพื้นที่ถ้าไม่ลงสำรวจเอง
มันจะไม่รู้ข้อมูลนะฮะไม่ไปไม่ได้แล้วนะครับ
ฟังแต่รายงานมันจะมีจริงบ้างเท็จบ้างที่รายงานเข้ามา
เราอยากรู้เราก็จะลงพื้นที่แบบนี้นะครับ

ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็มีคำชี้แจงออกมาเหมือนกัน
โฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนางสาวไตรสุรี
ไตรสรณกุลนะฮะเป็นรองโฆษกนะครับ
เปิดเผยบอกว่าการที่นายอนุทินลงพื้นที่แบบนี้
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการปรับการทำงาน
ขานรับกับนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จำได้ไหมฮะเมื่อวานนายกรัฐมนตรี
พูดถึงกรณีคนป่วยคนตายข้างถนนว่าอย่างไร
นายกบอกว่าจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ค่ะ
ดังนั้นนายอนุทินลงพื้นที่
เพื่อที่จะขานรับกับนโยบายของนายยกรัฐมนตรี
ที่ให้ทุกฝ่ายเร่งดำเนินการทุกแนวทางอย่างเต็มที่
เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนผู้รอคอยการรักษาที่บ้าน
รวมถึงจะต้องไม่เกิดกรณีการเสียชีวิตบนท้องถนนอีกนะครับ
จะต้องไม่มีประชาชนถูกทอดทิ้ง
และหลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจพื้นที่ชุมชนต่าง
มอบยามอบเวชพันธุ์แนะนำการรักษาสำหรับผู้ป่วยกักตัวอยู่บ้าน

เคาะประตูบ้านเคาะประตูป๊อกเลย
ไล่ไปทุกบ้านไล่ไปทุกชุมชนแบบนี้
จะต้องมีเจ้าหน้าที่เขาเชิงลุกเข้าไปนะครับ
แต่ก็เห็นใจนะเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทำงานหนักพอสมควร

หรือว่าคุณอนุทินลงพื้นที่เองแบบนี้แล้ว
ได้รับรู้ได้เห็นปัญหาอะไรบ้าง

แล้วก็นางสาวไตรสุรียังบอกนะฮะว่า
หลังจากนี้จะได้มีการประสานส่งตัวผู้ป่วยอาการหนักต่อเนื่อง

การลงพื้นที่ชุมชนในกรุงเทพมนครครั้งนี้
ของคุณอนุทินถือว่าเป็นครั้งแรก
ที่ระดับผู้บริหารลงลึกลงไป ลงพื้นที่ลงไป
แต่หลังจากนี้จะมีการลงพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่ในลักษณะเดียวกันนี้
แล้วก็จะดำเนินการรูปแบบนี้จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
หมายสูงสุดก็คือการเข้าไปดูแลกลุ่มเปราะบางให้มากที่สุดนะครับ
ทีนี้ถอดคำพูดของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้มาซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็สั่งการกำชับเลย
บอกว่าจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตอยู่ข้างถนน
หรือแม้แต่คนเสียชีวิตอยู่ในบ้านอีก
จำเป็นที่เราจะต้องเร่งตรวจสอบแล้วก็เร่งดึงตัวของผู้ป่วยเนี่ย
ออกมาเข้ารับการรักษาให้ทันท่วงที

เพื่อลดความสูญเสียรักษาระบบสาธารณสุข
เพราะตอนนี้คนโจมตีว่าระบบสาธารณสุขล่มสลายหรือเปล่านะครับ
นายกรัฐมนตรีพูดถึงอีกหนึ่งเรื่อง
ยืนยันแผนการจัดหาและการกระจายวัคซีนตามเป้าหมาย
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านโดสในปีนี้
ที่ได้รับอนุญาตให้ประชาชนได้ใช้แล้ว
เพื่อเป็นการเร่งการตรวจหาเชื้อ
อีกหนึ่งประเด็นที่นายกรัฐมนตรีพูดนะครับ
เรื่องของการจัดหายาฟาวิพิราเวียรวมถึงสมุนไพรไทยอย่างฟ้าทลายโจร
กระจายไปทุกจังหวัดตามลำดับความรุนแรงนะฮะ
ปรับระดับเตียงเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วย
รวมทั้งการจัดรถรับส่งผู้ป่วย
ให้เข้าถึงสถานพยาบาลในระดับต่าง
ทั้งโรงพยาบาลสนามแล้วก็ศูนย์คัดกรองแรกรับอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ
ก็ให้เป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงานที่ต้องออกมาช่วยเหลือประชาชน
และย้ำตอนท้ายกันอีกครั้งเมื่อวานนายกนะ
ว่าต้องไม่มีภาพประชาชนถูกทอดทิ้ง
นี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเราหยิบยกเรื่องนี้มาให้ดูกันก่อนเลยนะฮะ
คำตอบของคุณอนุทินที่พูดยาวหน่อย
ก็ไม่งั้นตัดต่อสั้นผมออกเอง

แต่คือโดยภาพรวมคุณอนุทินก็บอกแล้วแหละว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้
เพราะว่าต้องการช่วยเหลือทุกคนทั้งหมดจริง
คือจะมามองว่าอย่างในพื้นที่กรุงเทพ
มองว่าเป็นภาระหน้าที่ของกรุงเทพมหานครก็คงไม่ใช่นะคะ